คุณผู้ชมเรารวบรวมสีสันวันลอยกระทงเป็นการสืบสานอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีของไทยในแต่ละภาคมาฝากคุณผู้ชมว่าที่ไหนเขาจัดกิจกรรมอย่างไรกันบ้างติดตามกันดูค่ะ
ที่แรกนะคะไปเริ่มกันที่บริเวณริมสายทานลานกระทงสายอยู่ที่เชิงสะพานสมโพธิกรุงรัตนโกสินทร์สองร้อยปี
ริมแม่น้ำปิงอำเภอเมืองจังหวัดตากนั่นเอง บรรยากาศก็เป็นไปอย่างสนุกสนานคึกคักครับ
สนุกสนานกันมากและที่พลาดไม่ได้เลยก็คือการประชันฝีมือในการลอยกระทงสาย
นั่นเองคุณผู้ชมเขาประชันกันก็คือเป็นการแข่งขันของแต่ละชุมชน
ซึ่งเป็นกระทงกะลามะพร้าวที่ขัดมันแล้วก็ตกแต่งอย่างสวยงามจำนวน หนึ่งพัน กะลานั่นเอง
ว่าหนึ่งพันกระทงนำมาลอยลงสู่น้ำปิงค่ะ
โดยทีมลอยกระทงที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้เนี่ยนะเขาก็จะแบ่งหน้าที่กันเป็นแผนกแผนกเห็นไหม
มีทั้งจุดไฟมีแผนกลอยทั้งหมดก็จะต้องทำงานแบบสัมพันธ์กัน
ซึ่งผู้ที่มีหน้าที่ลอยก็ถือว่าเป็นผู้ที่จะมีความชำนาญเพื่อที่จะปล่อยกระทงทีละใบทีละใบ
ที่มันต่อเนื่องมันจะต่อเนื่องเป็นสายเป็นสายเป็นสายไม่ขาดคุณเห็นไหมคะ
มองดูเผินโอ้โห มองมุมกว้างสวยงามมากเหมือนดวงดาวบนผืนน้ำเลยทีเดียวค่ะคุณ
สวยงามประทับใจจริงนะคะส่วนอีกที่หนึ่งก็สวยงามไม่แพ้กันค่ะ
นั่นก็คือที่กาลสินแน่นอนว่าไปที่อีสานจังหวัดนี้นะคะหลายคนอาจจะนึกถึงทุงค่ะ
โดยทางเทศบาลเมืองกาลสินก็เลยสร้างจุดเช็คอินในวันลอยกระทงขึ้นมา
เพื่อให้ประชาชนที่เดินทางมางานลอยกระทงได้ชมความสวยงามของอุโมงทุงอีสานเรืองแสงนี่แหละค่ะ
มองดูดีเห็นไหมใกล้เนี่ยเป็นลักษณะของทุงนะคะที่เขาประดับตกแต่งเอาไว้พร้อมกับไฟยาวกว่าสี่สิบสี่เมตร
โอ้โหสวยงามแบบนี้นะคะถือว่าเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญในค่ำคืนที่ผ่านมา
แต่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะเขายังมีการประกวดกระทงสวยงามขนาดใหญ่
ที่ชาวชุมชนจากคุ้มวัดต่างเขาร่วมกันทำขึ้นนะคะ
สังเกตนะว่าวัสดุที่นำมาใช้ก็เป็นพวกวัสดุที่เป็นของรีไซเคิลด้วยก็มีเป็นของธรรมชาติก็มี
อย่างเช่นนะคะกระป๋องลอตเตอรี่เก่าแล้วก็พลาสติกต่างมากมาย
ชิสาที่เห็นอยู่นี่คือ ลอตเตอรี่นั่นเองนี่เป็นการรวมลอตเตอรี่ของคนทั้งจังหวัดเลยนะ
เป็นการรวมลอตเตอรี่ที่ผิดหวังเป็นการรวมลอตเตอรี่ที่มาซึ่งความโศกเศร้า
แล้วก็ ปล่อยให้มันหายไปเราจะได้มีแต่ความสุขมีแต่ความโชคดีนะคะ ลอยมันไป
แล้วก็ไม่ใช่แค่ผู้จัดงานที่นำไอเดียแบบนี้มาโชว์เท่านั้น
แต่นักท่องเที่ยวประชาชนที่มาร่วมงานก็เอากระทงที่ทำจากวัสดุธรรมชาติมาลอยด้วย
อย่างเช่นต้นกล้วยกาบกล้วยใบตองเอามาเพื่อร่วมพิธีลอยกระทงขอขมาพระแม่คงคาแบบนี้ล่ะค่ะ
ยิ่งใหญ่ตะการตาเหมือนกันเนาะ
อีกที่หนึ่งครับก็ยิ่งใหญ่เหมือนกันโอ้โห สว่างวาบไปทั้งเมือง

ใช่แล้วที่จังหวัดกำแพงเพชรที่นี่เขาเน้นจัดในเรื่องของ
พลุตะไลไฟพะเนียง
เป็นการแสดงที่ยิ่งใหญ่ตระกาตาแล้วอย่างที่บอกสว่างวาบไปทั้งเมืองแล้วครับ

ยิงขึ้นสู่ท้องฟ้าสีสันสวยงามแบบนี้ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างสีสัน
เทศกาลประเพณีลอยกระทงทานประทีปของจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ
ปีนี้เทศบาลเมืองกำแพงเพชรเนี่ยเขาจัดทำกระทงยักษ์
เอาไว้กลางแม่น้ำปิงเลย

เพื่อให้ประชาชนนะครับได้ลอยกระทงแล้วก็มาถ่ายรูปเป็นที่ระลึกด้วย
จะอดใจได้อย่างไรกันเชียว
แล้วไฮไลท์ล่ะไฮไลท์นี่บอกเลยก็สว่างวาบ
วาบเลยครับที่นี่บอกเลยว่าเป็นงานที่จัดใหญ่จริงๆนะครับเขาบอกว่าจะมีการตั้งกระทะในแม่น้ำปิงนะแล้วก็เผาเทียนให้
มันร้อนจากนั้นก็สาดน้ำลงไปแบบนี้แล้วให้มันไหลลงไปในแม่น้ำ
เพื่อให้เห็นถึงการเผาเทียนเล่นไฟอย่างแท้จริงคือเป็นประเพณีโบราณของที่จังหวัดกำแพงเพชร

แล้วเห็นกระทงมันไหลไปขนาดนี้
แหมมันชื่นอกชื่นใจ
แต่บางทีมันก็เศร้าใจ ทำไมคะ

คุณอะไรไปกับน้ำเลย
ทำไมไม่ไหลไปรอไหลวันนี้ใช่ไหมคะ

ก็เป็นควันหลงเทศกาลวันลอยกระทงนะคะ

จริงแต่ละจังหวัดเนี่ยเขามีการจัดงานกันอย่างยิ่งใหญ่เลยนะคะ
อันนี้ก็รวบรวมบรรยากาศแค่บางส่วนมาฝากคุณผู้ชมเท่านั้น
ส่วนคุณผู้ชมไปลอยที่ไหนแล้วขอพรอะไร

อยากดูรูปอยากดูรูปเยอะส่งกันมานะครับ ใช่ค่ะ